นี่คือคำถามข้อที่ห้าค่ะมูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
แก้วทั้งสามสไตล์นี้แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

บ่อยๆ เพราะว่า อะไรที่มันง่ายๆเห็นบ่อยๆเยอะๆเลยอย่างเงี้ย อ่า

แต่จริงแล้วแก้วแชมเปญขามันต้องสูงกว่านี้

ตอนนี้พี่ลงตอบไปแล้วเป็นแก้วแชมเปญ ยัง

เขาบอกว่าไอ้สองอันนี้มันยากมันยากที่เราจะเจอ มันเป็นเฉพาะทาง แต่จริงๆแล้วณรงค์แก้วแชมเปญขา
มันต้องยาวกว่านี้หน่อยนึงส่วนใหญ่จะอยู่ร้านค็อกเทลค็อกเทลอะไรที่ ใช่ แฟนแฟน ร้าน

ดินเหนียวอะไรเงี้ย ดินเนอร์ ไม่เคยสนใจมุก แป๊บเดียวกินโป่งแล้ว โอเคอันนี้มันก็เป็นเรื่องยากแต่อันเนี้ยอันนี้เราเจอเจอทั่วไป เจอทุกวันทุกวัน

ตัวค่าตัวค่าตัว ไม่ได้ ไม่มีอะไรให้

พี่ก็จะไปใกล้แจ็คพอร์ตมากยิ่งขึ้น

หมา เออเอาล่ะเป๊กจะเฉลยที่แก้ววายที่ณรงค์เลือก

และแก้ววายที่นรงเลือก
แก้วนี้ราคาตั้งต้นอยู่ที่

เผื่อเขากลับเลยข้อนี้ไง อ๋อ

ก็คือจนเป็นเพื่อนกัน และ

แพงกว่า

และแก้วจากอีเกีย

พัน บาท แล้วทำไมมันยากขึ้นอะ

แต่ถามก่อนเลยว่าอิดโรยยัง
อยากกลับยัง ถ้าอยากกลับ สองหมื่นห้าพัน เป๊กแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง พอยังพี่

ก็เราซื้อรถแพงอะเราไม่ซื้อเงินสดแต่เราจะได้ไม่ต้องผ่อน ถ้าต่อเงิน เอาต่อ ต่อ

เอาล่ะถ้าไปต่อค่ะคำถามเหมือนเดิมค่ะ

และของที่จะมาให้เลือกเข้มข้นเข้มข้น

ร่มพับได้ปอกสวมรองเท้ากันน้ำเบอร์ แอล
เคย มันหกสิบบาทหมดเลยไหม
มีของมีราคาตรงเชลล์อื่นด้วย

พอเดิน พอฟิตเนสเสร็จก็เดินเข้าผ่านอะไรเงี้ย หกสิบบาท ไดโซ

ในนี้มีราคาหกสิบบาทอยู่หนึ่งชิ้น

เป็นคำถามข้อที่หกมูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ถามเลยค่ะว่าชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

ค่ะอ่าเขาเข้าบ่อยด้วยนะ

เนี่ยเนี่ยมันจะยากอันนี้แหละมันจะยากอันนี้ แกะดูได้ไหม

ไม่เคยเห็นเพราะเราไม่เคยสนใจของผู้หญิง

เป็นยางกันด้วย พี่ลง จ้าอย่างนี้เลย
เป็นแบบส้นสูงอะ เป็นแบบส้นสูง เป็นแบบส้นสูงไซส์ L ปกติจะมีผ้าใบมีอะไรหลายอย่างอันนี้แบบส้นสูงเนี่ย เรียกใครอะเรียกหนูเหรอ ใช่ใช่ อ๋อใส่แบบว่าไม่เดินที่ ประเทศเรามันไม่ได้ใช้ไง ไม่ใช่ว่ามันงอได้มันมียาง เขาทำเพื่ออะไร กันกันน้ำกันน้ำไม่ให้รองเท้าเปียก เวลาฝนตก รองเท้าเดี๋ยว เดินน้ำน้ำ แจ๊ะน้ำแจ๊ะ

เป๊กกี้มันเป็นคนบอกลุงลงเลยนะว่า
ที่ตอนนี้วิเคราะห์ให้จนรู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
ถ้ามันไม่พูดคำนี้มาลุงลงคิดว่า
เหรอเหรอไม่รู้ตัวเลย เนี่ยนี่เป็นส้นสูง นี่ไงกันส้นสูงด้วย
แต่ว่าเขาก็มีแบบผ้าใบด้วยนะ
ใช่ แต่ว่าคุณกำลังบอกว่ามันกำลังดูแลแบรนด์เนม

รองเท้าเก้าเก้าหูหนีบจะซื้ออย่างนี้มาใส่ไหมก็ขี้หูหนีบเดิน

โอเค ล่มไหมน่าแม่ล่มล่มล่มล่มน่าจะเลยหกสิบอะ

พวกนี้เราไม่ได้ใช้เพื่อประดับร่างกายเพื่อให้มันโชว์นี่

แต่บางทีเขาก็มีใช้ครั้งเดียว
แต่บางทีก็สามารถเก็บไว้ได้
แต่อันนี้ได้กี่ทีอะเขาดูแล้วมันก็แบบเหมือนจะได้หลายทีอยู่

ถ้ามันเกินหกสิบแปลว่ามันแพงมาก
ถ้ามันเกินหกสิบแปลว่ามันโคตรแพงเลย

แต่ร่มเนี่ยกรรมวิธีการทำเอ่อของเขา มันไม่ใช่ง่าย

ว่าจะเล่นอะไรต่อ ร่มเย็นเอาไหมเอาพัดเอาร่มเย็นมาพัด
ไหม นี่นี่ อะไรอะไร อะไรอะไรร่มอะไร

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้ณรงค์สะสมไปแล้ว
หมื่นห้าพัน บาท มาแบบเล่นๆเลยไม่ใช่มาแบบว่ามา
แบบสบายๆ สบายสบาย

ไม่ต้องถามว่าเล่นต่อหรือไม่เล่น

เล่นตลอดนะต่อไปนี้ไม่ถามแล้ว
มีข้อสองแสนลุงก็เล่นสองแสนครับ

ผ่านข้อแสนไปให้ได้ก่อน

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น ห้าหมื่น บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

บอกเลยค่ะว่าน่าอภิรมมาก

นวดนวดกูจะรวยแล้วกูจะรวยแล้วนวดเลย
เอาใหญ่นะเดี๋ยวนี้เข้าวงเข้าวัด เป็นไงทำไมเข้าวัดบ่อย
ไปจองศาลาไง เห็นเข้าวัดบ่อยจังเลยนะช่วงนี้ บ้า ต้องเข้าว่าคนมันจะรวยต้องไปหาพระ พระให้หวยกูเข้าแล้ว ฮะ จะบ้าเหรอพระที่ไหนให้หวยนะ เนี่ยวัด
ไปมาเนี่ย น้าพูดเป็นเล่นไปพระเขาไม่

ให้มาเป็นไง เออ หลวงพ่อ ทีแรกก็จะไม่สนใจอะ
หลวงพ่อเรียกเข้าไปหาบอกโยมมานี่
มานี่มานี่มานี่ เป็นไงให้มากี่ตัว
ให้มาสามตัว เฮ้ย ให้หวย ให้ลูกหมา โอ้โห
หลวงพ่อให้มาแบบเน้นสามตัว
งานนี้เลี้ยงลูกหมากันเพลินเลยทีเดียวแม่
สัปดาห์หน้าต้องมาลุ้นกันต่อ
กับรางวัลแจ็คพอร์ตเงินแสน
ลุงรงจะก้าวผ่านไปทุบแจ็คพอร์ตได้หรือไม่

แต่ตอนนี้มีคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน

เข้ามาตอบคำถามกันเยอะนะครับ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าสถานที่ชมพระอาทิตย์ขึ้นสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สอง
จุดชมวิวเสม็ดนางชีจังหวัดพังงา
ภูกระดึงจังหวัดเลย
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

มันฝรั่งแผ่นต้องถูกกว่า สี่สิบห้า บาท